อีกหนึ่งเรื่องราวประทับใจถูกแชร์กันมากในโลกโซเชียลนะคะ
เป็นเรื่องราวที่เล่าความทรงจำที่ถูกเผยแพร่
เล่าว่าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ทรงโปรดเพลงเหมือนเคยแทนพระราชหารุทัย
ถึงสมเด็จพระนางเจ้าศิริกิติ์พระบรมราชินีนาถค่ะ
ผู้ใช้เฟซบุ๊กชื่อว่าปิ่นการตันสุวรรณรัตน์
ได้โพสต์ข้อความเล่าความทรงจำในโอกาสครบรอบวันราชาพิเศษสมรส
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ระบุว่า ในโอกาสครบรอบวันราชาภิเษกสมรสครั้งหนึ่งหลายปีก่อน
ในหลวงทรงมีพระราชกระแสรับสั่งให้จัดเลี้ยงส่วนพระองค์
เป็นงานเลี้ยงเล็กๆและเรียบง่ายที่สุด
ที่รวบรวมภาพของพระองค์และสมเด็จ
มีทั้งภาพคู่แล้วก็ภาพของสมเด็จตั้งแต่สมัยพระองค์ยังสาวแรกรุ่น
โดยเพลงประกอบที่พระองค์เลือกคือเพลงที่ร้องว่า
ก็เพราะว่าเธอน่ารักทุกๆวัน จนไม่อาจเปลี่ยนใจฉันที่มีให้เธอได้เลย
ฉันก็คงต้องบอกฉันรักเธอเหมือนเคย

ตั้งใจว่าวันหนึ่งถ้าเจอพี่บอยโกศิยพงศ์จะบอกให้เขารู้
ใครรู้จักฝากบอกพี่บอยด้วยค่ะชื่อเพลงเหมือนเคย
ต่อมานะคะด้านบอยโกศิยพงศ์ศิลปินนักร้องและนักแต่งเพลงชื่อดัง
ว่าได้รับการยืนยันแล้วว่านี่เป็นเรื่องจริง
เป็นพระมหากรุณาธิคุณจริงๆครับ
ไม่เคยคาดคิดเลยว่าพระองค์จะรู้จักเพลงของผมด้วย
ถ้าพ่อแม่ผมยังอยู่คงจะดีใจชัยโยกันทั้งน้ำตาเป็นแน่แท้ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งมุมที่สร้างความประทับใจนะคะ
เสียงร้องโดยคุณเศรษฐาศิระฉายาค่ะ